คุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ
คุณผู้ชมเราช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามจับหัวขโมยกันหน่อย

เข้ามาขโมยในโรงงานแช่แข็งแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
เนี่ยฮะคุณผู้ชมไปดูสิ
เขาเอาอะไรไปเขาเอาไปทำอะไร

คือเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเขาเป็นร้าน พี เอ็น พี Food Market จังหวัดขอนแก่น บันทึกภาพคนร้ายเป็นชายนี่
รูปร่างทวมสวมกางเกงสามส่วนเสื้อแจ็คเก็ตสะพายกระเป๋า
ใบใหญ่มาเอ๊ะเหมือนจะเห็นกล้องแต่เดินเหมือนช้อปปิ้งนะ
เออเหมือนเลือกซื้อของอยู่ ช้อปปิ้งเลยฮะเดินไปเอาอาหารแช่แข็ง
อย่างใจเย็นหยิบใส่กระเป๋าไปหลายอย่างใช้เวลาสักประมาณ
ห้าถึงสิบ นาทีจากนั้นก็หยิบสินค้าบางรายการไป
ชำระเงินบางอย่างไม่ชำระเงินแล้วก็ออกจากร้านไป
นางสาววิพามรัฐจอมทองผู้จัดการร้านบอกว่าร้านนี้
ติดอยู่กับตลาดสดเทศบาลกลางเมืองขอนแก่นอยู่ห่างจากสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองขอนแก่นไปสักไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเปิดขายทุกวันครับ
เขาเปิดตีสี่ถึงสองทุ่ม ครั้งแรกเนี่ยคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
เมื่อวันที่สิบเก้าสักประมาณบ่ายสองโมง
ตอนนั้นคนมันยังไม่เยอะนะฮะ ต่อมาวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก
พฤศจิกายนสักประมาณเที่ยงวันคนร้ายคนเดิมกลับมาอีกฮะ
มาก่อเหตุซ้ำและล่าสุดเพิ่งก่อเหตุไปเมื่อวาน
ประมาณสักเกือบหกโมงเช้านะฮะคนร้ายคนเดิมกลับมาก่อเหตุอีกจนได้ครับ
ครั้งนี้พนักงานจำได้แล้วก็รีบไปแจ้งจำรวจอืม
พยายามถ่วงเวลายังไม่ให้ออกไปแต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้
สินค้าถูกขโมยไปทั้งหมดทั้งมวลสามครั้งคุณผู้ชมมากกว่าสามสิบกิโลกรัม
ส่วนใหญ่เป็นอาหารแช่แข็งเป็นหมูหมักเป็นปลาดอลลี่นะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้จัดการร้านเขาหน่อยนะครับ
ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่ทำพวกเนื้อย่างแล้วก็เป็นหมูหมักหมักหมักสำเร็จอะ
หมักนุ่มหมักอะไรเป็นแพ็คละโลเงี้ย ดูตู้นี้ค่ะดูไหม หมูหมักมีเยอะ ไม่ไม่ไม่
ทีละสองสองแพ็คสองโลสองกิโล หายแต่ก่อนคือสิบสิบหกแพ็ค
สิบหกแพ็คเนื้อวัวอีกแปดมั้งรวมกันนะซึ่งมันเยอะ
ซึ่งไม่เคยเจอจนหนูตกใจหนูยังคุยกับพวกนี้อยู่ว่า
ทำไมของเราหายเยอะจังเลยทั้งที่มันไม่เคยหายตัวนี้อย่างนี้นะ
มันไม่มีใครขโมยหรอกมันชิ้นใหญ่ สุดท้ายนะพนักงานก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ อื
คำถามคือเอาไปทำอะไรคือเราอาจจะมองในแง่ว่าเขาเขาไม่มีอาหารทานหรือเปล่า แต่มันเยอะไป
ถึงถึงมาขโมยไปเอาไปกินหรือมีความจำเป็นอย่างไรหรือเอาไปขายหรือยังไงก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้ผู้จัดการร้านเขายังบอกด้วยว่าคนร้ายลายนี้นะพยายามก่อเหตุขโมยของที่ร้านมาแล้วเป็นสาขาที่สอง
สาขาแรกอยู่บนถนนเหล่านาดีอีกนะฮะแต่ไม่สำเร็จเพราะว่าพนักงานยืนคุมอยู่เลย
จึงอยากให้ตำรวจช่วยกันติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้นะครับเพราะเกรงว่าจะไปก่อเหตุร้านสาขาอื่นๆอีก
โดยเฉพาะร้านที่มีลูกค้าเยอะ นะก็ถือว่าเป็นภัยสังคมเพราะบางทีคนเข้าเยอะพนักงานก็ดูไม่ทั่วถึง
ก็ไม่ได้เดินตามว่าเออใครจะหยิบอะไรไปอย่างนี้ฮะสุดท้ายก็โดนข้าวของขโมยกันไปนะครับ